แล้วคนอยู่กันเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาเป็นคู่รักกัน
มันก็ต้องมีทะเลาะกระทบกระทั่งกันบ้างถูกไหมคะ

แล้วทีนี้เนี่ยเวลาคุณทะเลาะคุณแก้ปัญหาด้วยอะไร

ด้วยการพูดคุยเจรจา หรือแก้ปัญหาด้วยอารมณ์เหมือนคู่นี้คะอืม
นี่ค่ะทะเลาะกันที่ไหนไม่ทะเลาะ
ดันมาจอดรถทะเลาะกันบนสะพาน
แล้วมันไม่ใช่สะพานแบบสะพานลอย

ทีนี้ตอนต้นเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจะเห็นมีผู้ชายคนนึง
คว้าเอาหมวกกระน็อกไปฟาดใส่ฝ่ายสามี

อะไรขึ้นคือเรื่องของเรื่องสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันอยู่บนสะพานปฐุม
ปฐุมหนึ่งนะตอนแรกก็ทะเลาะแบบโวยวายด่าทอสักพักนึง
เนี่ยฝ่ายชายจิกหัวเนี่ยสามีจิกหัวภรรยาแล้วลากเห็นไหม
เริ่มมีการแบบทำร้ายร่างกายลงไม้ลงมือ มีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน
เขาเห็นเขาจอดเลยตอนแรกเขาก็ลงมาเขาก็พยายามพูดห้ามก่อน
พูดห้ามก่อนจนสักพักเนี่ยสามีคือเหมือนล็อกคอภรรยา
แล้วจังหวะที่พลเมืองดีวิ่งเข้ามาเพราะว่าทำท่าเหมือนจะโยนภรรยาลงไปในน้ำอะค่ะ
เขาก็เลยต้องเอามาคือตะโกนหยุดบอกให้หยุดแล้วแล้วสุดท้ายเอาถอดหมวกกันน็อกแล้วฟาดใส่สามี
เพราะไม่ยอม สามีโกรธเลยอะหันมาหาเรื่องพลเมืองดีบอก
ยุ่งทำไมเรื่องผัวเมียจะเอาเหรอ แต่ถ้าเขาไม่ช่วยนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารักษณะดูจากในคลิปแล้วเนี่ยฝ่ายสามีดูเหมือนขาดสติ
ดูแบบดูดิใช้อารมณ์หนักมากนะคะ คลิปนี้เนี่ยอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สาม
เขาเอามาโพสต์ไว้บอกว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวทุกกรณี ครับ
มีปัญหาคุยด้วยอารมณ์ไม่เกิดประโยชน์อะไรมีคนกลางหลายหน่วยงานพร้อมช่วยดูแล
อย่างที่บอกสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันนะคะ
ผลักกันไปผลักกันมาด่ากันไปด่ากันมาแต่สุดท้ายอะค่ะ
เริ่มทำร้ายร่างกายจิกหัวถึงขั้นล็อกคอจะโยนลงน้ำเราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่เลยนะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุที่สะพานนี้แหละที่สามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกัน
เราได้เจอกับเจ้าของคลิปค่ะครับเจ้าของคลิปเล่าเลยนะ
บอกว่าอุ้ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเลยห้าโมงเย็นอืม
นั่งตกปลาอยู่ดีเห็นผู้ชายเดินอยู่บนสะพาน
สักพักก็มีผู้หญิงวิ่งตามมาแล้วก็ด่ากัน
ผู้ชายก็เดินเข้าไปตบตีผู้หญิงหลายครั้งตะโกนบอกอย่ามายุ่งกับกู
ลักษณะเนี่ยผู้ชายมีการกระชากลากผู้หญิงจนบางครั้งเกือบตกสะพานด้วย
กระทั่งผู้หญิงอะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือค่ะ ครับ
แล้วเขาก็ตอบตอบผู้หญิง แล้วก็ด่าว่ามึงไปเลยอย่ามายุ่งกับกู
แล้วผู้หญิงก็ทำไง โดนตอกวิ่งหนีกลับมา
แล้ววิ่งเข้าไปอีกทีนี้ผู้ชาย ตอบเลย
ตอบกระชากหัวจับอุ้มแล้วก็ร้องให้ฝั่งนู้นช่วย
รถวิ่งผ่านก็ดีมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเขาหวังดีก็มาช่วย
เขาก็ถอดหมวกกันน็อกตีผู้ชายเลย
แล้วทีนี้ก็ ผู้ชายก็โมโหโดนตีก็หยิบหินตรงที่สะพาน
จะสู้แล้วคนนั้นก็บอก คิดว่าจะหนีอะ
เขาก็ถอยท้องหลังแล้วก็โดดถอยหลังแล้วก็โดดหนีไปเลย
ล็อกคอแล้วดึงผม ฟัดกันมาก็จับจะอุ้มแล้วล่ะ
เราก็ไม่รู้ ถ้าโยนลงไปทางรถวิ่งก็ตาย
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์คลิปนี้เนี่ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
โอ้โหทะเลาะกันเนี่ยอย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือได้ไหม
และที่สำคัญอย่ามาทะเลาะกันบนที่สูงบนสะพานบนถนนอะไรแบบนี้มันอันตราย
คิดดูนะสะพานนี่นะฝั่งซ้ายเป็นแม่น้ำตกลงไปโอกาสรอดก็ยาก
ฝั่งขวาเป็นอะไรคะถนนรถก็วิ่งไปวิ่งมาโอกาสรอดก็ยากอีก
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีแต่ศูนย์เสียอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นใจเย็นกันหน่อยนะคะ